พื้นที่เขาปักทงแดงเอาไว้อย่าลงไปเล่นน้ำเด็ดขาดนะฮะ
เพราะว่าที่ภูเก็ตมีผู้เสียชีวิตสองราย
เพิ่งจะแต่งงานกันแล้วมาฮันนิมูลนะคุณ
ลงไปเล่นน้ำนะครับบริเวณที่หาดกะตะน้อยอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ
หลังจากนั้นเขาถูกคลื่นซัดหายไปคุณ
แต่ก่อนจะหายเขาตะเกียกตะกายนะคุณ
และปรากฏว่าคนไทยคุณนายสุรสิทธิ์พงศ์ลาหพันธ์
อายุห้าสิบห้าปีชาวจังหวัดลำปาง
นี่ก็ไปเที่ยวกับภรรยาแล้วก็ไปเที่ยวกับลูก
พักอาศัยอยู่ที่โรงแรมเดียวกันเห็นชาวต่างชาติกำลังจะจมน้ำ
ไหว้ไปช่วยครับปรากฏว่าจมลงไปทั้งสองคนสองศพ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่หาดกะตะน้อยตอนสักห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ทีนี้ครับมีรายงานมาอีก
โมงกว่ามีนักท่องเที่ยวจมน้ำที่หาดกะตะบีชจำนวนอีกสองรายเป็นหญิงหนึ่งชายเป็นหญิงหนึ่งรายเป็นชายอีกหนึ่งรายเจ้าหน้าที่ก็ช่วยขึ้นมาได้นะครับนอกจากนี้หาดป่าตองมีนักท่องเที่ยว
คลื่นซัดอีก สามราย ไลฟ์การ์ดช่วยมาได้สรุปนะคุณเมื่อวานเนี่ยภูเก็ตเนี่ยเจ็ดรายถูกน้ำถูกคลื่นซัด โอ้โ ฮ ค่ะ

แล้วดูสภาพคลื่นคุณผู้ชมเขาถึงต้องปักทงแดงเตือนเอาไว้
อันนี้คือสำคัญจริงกับชีวิตนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงสำรวจพื้นที่อีกนะครับ
คลื่นลมยังแรงอยู่นะคุณผู้ชมฮะ
ทั้งบริเวณหาดกะตะน้อยหาดในหานนะครับ
อย่างที่เห็นภาพแหละคลื่นแรงฮะ
เจ้าหน้าที่ยังคงปักทงแดงอยู่มีไลฟ์การ์ดคอยประจำจุดอยู่
แต่ว่าคุณมีนักท่องเที่ยวนำกระดานโต้ขึ้น

เจ้าหน้าที่ก็รีบเป่านกหวีดเตือนให้ขึ้นมาจากน้ำนะครับ
วันนี้ยังมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติมาเที่ยวจำนวนมากนะครับ
ทางกาดเองก็ต้องเดินตรวจตลอดทั้งชายหาดเลย
ถ้าลงไปเมื่อไหร่ปี๊ดให้ขึ้นมาเลย

ปลอดภัยจริงด้วยความเป็นห่วงนะ
ท่านอย่าลงไปถ้าปักทงแดงแบบนี้
โอ้ก็พยายามแบ่งกำลังมาคุมนะ

ถ้าเราเผลอหันมองขวานักท่องเที่ยวเอาลงทางซ้าย

อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ลงไปเล่นน้ำทะเล
เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะคะช่วงนี้ที่